ณวินาทีนี้ชื่อของหญิงไก่กลายเป็นที่พูดถึง
และหลายคนต้องการรู้ว่าจากนี้ไปคดีนี้จะสิ้นสุดลงอย่างไรนะครับ
เราทราบกันดีว่าณขณะนี้หญิงไก่นั้นอยู่ในเรือนจำ

รวมถึงแอบอ้างสถาบันเบื้องสูงในการแสวงหาผลประโยชน์
แต่น้อยคนครับคุณผู้ชมที่จะรู้ว่าที่มาที่ไปของหญิงไก่จากอดีต
กว่าจะมาถึงวันนี้ที่ชื่อเธอถูกเป็นที่พูดถึง
รวมทั้งมีการเรียกขานเธอว่าเป็นคุณหญิงคุณนายด้วยนั้น
มีที่มาที่ไปอย่างไรติดตามจากรายงานครับ
ชื่อของหญิงไก่หรือนางมนตายกรัตนการได้ตกเป็นเรื่องราวที่สังคมสนใจจับตา
หลังเธอได้แจ้งความเอาผิดกับสาวใช้วัย สิบเก้า ปีและครอบครัว
ฐานลักทรัพย์สินมูลค่ารวมกว่า สิบ ล้านบาท
รวมถึงผู้เสียหายรายอื่นที่กำลังถูกเปิดเผยออกมาอีกหลายราย

ปีคนนี้ว่ามีความเป็นมาอย่างไร
จากการค้นหาข้อมูลและประวัติของหญิงไก่จากศูนย์ข้อมูลไทยรัฐ
ที่รวบรวมข้อมูลย้อนหลังกว่า ห้าสิบ ปี
ก็พบว่าหญิงไก่หรือนางวันธนีหยกวิริยกุล
เกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง
มีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดยโสธร

ชื่อของหญิงไก่ได้ปรากฏขึ้นครั้งแรก

คดีทุจริตเครื่องราชอิสริยพร
ที่พี่สาวของเธอคือนางดวงฤทัยจารุจินดา
กิมเองแทร่เตียวผู้ต้องหารายสำคัญ

จากผู้ที่ต้องการครอบครองเครื่องราชอิสริยาภรณ์
อันมีคุณค่าแต่ขาดคุณสมบัติ

และสามารถนำมาซึ่งการได้เครื่องราชอิสริยาภรณ์
จนทำให้ตระกูลจารุจินดา

อยู่ในสาระบบของตระกูลจารุจินดา

หญิงไก่ได้พยายามกินยาฆ่าตัวตาย
โดยอ้างว่าน้อยใจผู้ใหญ่ในบ้านเมือง
ที่เคยรับปากจะให้ความคุ้มครองแล้วกลับปฏิเสธ
แต่ทุกครั้งในความพยายามปลิดชีพตัวเอง
หญิงไก่คนนี้ก็รอดพ้นจากความตายมาได้ทุกครั้งเช่นกัน

ชีวิตของหญิงไก่ก็เฉกเช่นกัน

พิธีมงคลสมรสถูกจัดขึ้นอย่างอลังการ
ระหว่างหญิงไก่กับร้อยตำรวจเอกชิดชัยแสงอรุณ
ผู้หมวดรูปหล่อแห่งเมืองพิศนุโลก
ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมรุ่นนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่นที่ สามสิบเก้า
กับพันตำรวจโทบัญญินตั้งพากร
ผู้ต้องหาฆาตกรรมนายชูวงแทร่ตั้ง
โดยในงานสมรสครั้งนี้ว่ากันว่าเธอลงทุนจัดงานอย่างตระการตากว่า สาม ล้านบาท
พร้อมปราบอากาศว่าพลเอกชวริตกับคุณหญิงพันเครือยงใจยุทธ
จะมาเป็นประธานในงานฉลองมงคลสมรส

แต่พอถึงวันงานกลับไม่มีการปรากฏตัวของบุคคลทั้งสองแต่อย่างใด
จากนั้นชื่อของหญิงไก่ยังปรากฏเป็นข่าวอย่างต่อเนื่อง
ทั้งการแจกเงินรวมถึงการแจกรถจักรยานยนต์ให้กับชาวบ้าน
และนักข่าวท้องถิ่นในเมืองสองแควร์
ถิ่นอาศัยและที่ทำงานของสามีเธอ
ด้วยความใจถึงมือหนักและการวางท่าทีที่น่าเชื่อถือ
ชาวบ้านแถวนั้นจึงเรียกขานเธอว่าคุณหญิงไก่
และเมื่อถูกถามถึงที่มาของเงินหญิงไก่จะอ้างว่า
เงินเหล่านั้นได้มาจากเสียเล้งหรือนายเจริญพัฒนาดำรงจิต
เจ้าพ่อนักเสี่ยงโชคชื่อดังแห่งภาคอีสาน
ที่เธอมีความสนิทสนมถึงขนาดเรียกว่าพ่อ
เรื่องราวของคุณหญิงกรรมลอยังคงดำเนินต่อไปอย่างเงียบ
แต่ก็ต้องมาปรากฏเป็นข่าวใหญ่โตอีกครั้ง
ซึ่งจะเป็นมาอย่างไรติดตามได้ในไทยรัฐนิวโชว์วันพรุ่งนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน